เรื่องเกี่ยวกับการจราจรค่ะ โดยเจ้าหน้าที่บริเวณแยกอรุณอมรินทร์นะคะ
ตอนนี้ได้ปิดเส้นทางการจราจรขาเข้ามุ่งหน้าสนามหลวงนะคะ
ตั้งแต่เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่ใช้เส้นทางบริเวณนี้ในการสัญจรนะคะ
เราไปติดตามรายงานจากคุณนันทพรธวระ
รายงานสดจากแยกอรุณอมรินทร์ค่ะ

ที่เจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนั้น
ได้ทำการปิดเส้นทางจราจรโดยรอบท้องสนามหลวงค่ะ
ซึ่งจุดที่ที่ฉันยืนอยู่ขนาดนี้คือบริเวณถนนแยกอรุณอมริน
ซึ่งได้ทำการปิดตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ค่ะสภาพการจราจรรอบนอกนะคะ
่งหน้าเข้าสู่สนามหลวงที่บริเวณแยกอรุณอมริน
ถนนอรุณอมรินเขตบางกอกน้อย
บรรยากาศโดยทั่วไปขนาดนี้รถยนต์ส่วนตัวไม่สามารถวิ่งผ่านข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าได้แล้วนะคะ
หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปิดการจราจรบริเวณแยกอรุณอมริน
่งหน้าเข้าสู่ท้องสนามหลวงเส้นบนสะพานพระปิ่นเกล้า
เพื่อให้ประชาชนสามารถเดินเท้าเข้าไปค่ะ
โดยจะมีเพียงรถโดยสารประจำทางและรถจักรยานยนต์จิตอาสาเท่านั้นนะคะ
ที่จะคอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนรับส่งประชาชนที่จะเดินทางไปยังสนามหลวง
โดยคาดว่าในช่วงบ่ายวันนี้น่าจะมีรถจักรยานยนต์จิตอาสามากกว่าหนึ่งร้อยคันมาคอยให้บริการค่ะ
ทั้งนี้ตลอดช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะการจราจรบริเวณนี้ค่อนข้างหนาแน่นไปด้วยรถโดยสารและรถตู้
โดยเฉพาะจุดป้ายรถโดยสารประจำทาง
อย่างครอบครัวของไกรนุกูลนะคะที่เดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่ามานอนค้างคืนที่กรุงเทพมหานครหนึ่งคืน
โดยวางแผนจะตื่นแต่เช้ามืดวันนี้
เพื่อนั่งรถโดยสารประจำทางไปรอรับบัตรคิวที่สนามหลวง
โดยเขาตั้งใจจะพาลูกสาวมาถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ก็เดินทางมาจากนครศรีธรรมราชครับ ครับ ก็ตั้งใจว่า
ขณะที่ในสวัยทองเสริมอายุเจ็ดสิบแปดปีบอกว่า
ตั้งใจเดินทางมาจากจังหวัดชนบุรี

และลูกหลานติดภารกิจไม่สามารถพามาได้
แต่ก็พร้อมที่จะเดินทางมาคนเดียว
เพราะอยากถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่
เก้า ก็ตื่นแต่เช้าเลยมาก็นอนบ้านเพื่อนที่คลองเตย

พาเลยมานี่ผมนั่งหลับ

น้ำตาไหลเลยผมถ้าได้ข่าวนะ
แล้วก็มีโอกาสก็มาเนี่ย

ประจำกองอำนวยการจุดแยกอมรินนะคะบอกว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาล
มีคำสั่งให้เตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกและรับมือสถานการณ์
ด้านการจราจรในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะเพื่อรองรับการเดินทางของ
ประชาชนที่จะเข้ามายังพื้นที่ท้องสนามหลวงหลังจากสำนักพระราชวัง
พระบรมมหาราชวังคาดว่าวันนี้จะมีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยได้เริ่มปิดการจราจรตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปในวันที่ ยี่สิบเก้า และ
สามสิบ ตุลาคมนี้ค่ะและจะขยายพื้นที่การปิดจราจรในสี่เส้นทางหลัก
นั่นก็คือถนนหลานหลวงจะปิดการจราจรตั้งแต่แยกหลานหลวง

ถนนราชดำเนินนอกตั้งแต่แยกจอปรแยกผ่านฟ้าลีลาศ
ต่อเนื่องถนนราชดำเนินกลางตลอดทั้งเส้นยาวไปจนถึงราชดำเนินใน

รวมถึงทางด้านฝั่งธนบุรีจะปิดการจราจรตั้งแต่แยกอรุณอมริน
ต่อเนื่องสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเข้าสนามหลวงถนนราชดำเนินใน
และปิดการจราจรเส้นถนนสนามชัย
ตั้งแต่หน้าสอนอพระราชวังไปจนถึงวงเวียนรอดอค่ะ
ทั้งนี้นะคะได้ห้ามรถยนต์ส่วนบุคคลผ่านนะคะทุกชนิด
แต่จะให้สำหรับรถขนส่งมวลชนสาธารณะ

ที่จะเข้ามารับส่งประชาชนเท่านั้นค่ะ
ซึ่งการปิดถนนในเส้นทางดังกล่าวนั้นจะปิดต่อเนื่อง
จนกระทั่งถึงเวลาที่ประชาชนเดินทางกลับ
จึงจะเปิดเส้นทางตามปกติในช่วงเวลากลางคืน
เพื่อลดปัญหาด้านการจราจรติดขัด
ขณะนี้นะคะบริเวณถนนแยกอรุณอมรินทร์นะคะ

ประชาชนบางส่วนได้ทยอยอาศัยรถโดยสารประจำทาง

ทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งได้เดินเท้าข้ามสะพานเข้าไป
ซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
ที่บริเวณถนนแยกอรุณอมรินค่ะ
นันทพรธวระรายงานสดจากแยกอรุณอมรินทร์ค่ะ